มีความคืบหน้าในสำนวนคดีของคุณแตงโมค่ะคุณ
วันนี้เนี่ยนะคะมีนายจ๊อป
นะคะนายนิทัศน์กีรติสุธิสาธร

นายนิทัศน์กีรติสุทธิสาธร

มาด้วยรถยนต์หุ่นใดสีดำนะคะ มาพร้อมกับทนายส่วนตัว
เพื่อที่จะรายงานตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนนทบุรี
แล้วก็ให้ปากคำเพิ่มเติม ก็มาประมาณสองชั่วโมงนะคะ
นักข่าวพยายามสอบถามในจ๊อปบอกมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่า
จ๊อปตอบว่าไม่มีเพราะได้ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนไปหมดแล้วค่ะ
อยากพูดอะไรบ้างไหม ไม่มีอะไรอยากพูดแล้วเนอะ
รอให้คดีมันจบของมันนะนะ
ส่วนเรื่องของความคืบหน้าการทำสำนวนค่ะ
ในช่วงสายของวันนี้พันธ์ตำรวจเอกจาตุรนอนุรักษ์บัณฑิต
ภูมิกับ สพเมืองนนทบุรีได้นำสำนวนการสอบสวนในคดี
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปพบกับพัน
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อนำสำนวนการสอบสวนไปให้ตรวจดูความคืบหน้า
ว่าขาดประเด็นไหนบ้างหรือต้องสอบเพิ่มในส่วนไหนนะคะ
ก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนและแถลงปิดคดีค่ะ
จากนั้นตอน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
และผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี
รองภูมิกับสอบสวนไปที่สำนักงานอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อพบอายการจังหวัดนนทบุรี
ในการปรึกษาและขอคำแนะนำในคดีนี้นะคะ
ก่อนที่พนักงานสอบสวนจะสรุปสำนวน
ส่งมอบให้กับอายการจังหวัดนนทบุรีค่ะ
นี่ก็เป็นความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในวันนี้นะคะ